ไปพิสูจน์กันทีไปดูกันหน่อยว่าตัวที่จะได้เห็นต่อจากนี้มันคือตัวอะไรครับ
โอ้โห เอาดูไป ตัวอะไรครับเนี่ย ตัวใหญ่มาก
ประมาณสักสามเมตรอะนั่นคือความใหญ่ยาวของมันนะ
มองแวบแรกอะ เออใช่ไหมคุณชิสา จระเข้ เหมือน
ใช่ไหมโอ้นึกว่าจราเข้ใช่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องเข้าไปดูใกล้ๆส่วนคนที่เขามีความเชื่อค่ะ
เขาก็ฟันฉับเลยนะ เนี่ยพญานาคแน่ๆเลยค่ะ ว่า
ญานาคแน่เลยครับ เออนั่น อยู่ในแม่น้ำโขงด้วยอะ
น่ะสิเอางี้ละกันไปดูกันหน่อย
ติ๊กต๊อกของคนที่ใช้งานใช้ชื่อว่า
ห้า แปด สี่ สาม สาม ไม่รู้เบอร์โทรหรืออะไร
เอาเป็นชื่อยูเซอร์เขานะ เลขมงคลเขาแหละ
เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้มันว่าอยู่ในแม่น้ำโขง

ส่วนใหญ่มองเห็นแวบแรกนึกว่าจราเข้อย่างที่คุณชิสาบอก
แต่บางคนมีความเชื่อก็บอกว่าเอ๊ะพญานาคหรือเปล่า
แต่เอาจริงดูไปดูมา
บางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นทุกท่าน
มาดูกันให้ดีเพ่งพินิษฐ์ดู
มันคือ ปลาช่อนอเมซอน คือ

โอ้ใหญ่แถวบ้านมีแต่แม่น้ำโขงแม่น้ำมูลน่ะ

ใช่ไหมมันอยู่ที่บราซิลเมซอนอเมริกาใต้
มันคงจะข้ามน้ำข้ามทะเลร่องเรือมาถึงที่แถวแม่น้ำโขง
มันเป็นสายพันธุ์มันค่ะคุณ ปลาช่อนอเมซอน

แล้วเขาก็ส่งออกต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไป

ผมว่าน่าจะเลี้ยงเอาไว้หรือเปล่าหรือปล่อยไปไว้ในแหล่งนงแหล่งน้ำ
ว่าอาจจะมีคนเลี้ยงแล้วเอาไปปล่อย

ใครเคยเห็นปลาช่อนอเมซอนคุณจะรู้ว่าตัวมัน

คือมันจะใหญ่ตามขนาดพื้นที่ที่เลี้ยง

ตัวมันก็จะเต็มตู้ประมาณแค่นี้
แต่ทีนี้พอเอาไปปล่อยในแม่น้ำไง
เขาทานกันไม่เหมือน ปลาช่อนลุย สวน นี่ไหมส่วนส่วนใหญ่เขาไม่ทานกัน เออเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม มันเลี้ยง เออมันเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม โอ้อะหลากหลายกันหลากหลายชนิด ค่ะ ใช่